พูดถึงเรื่องของงานการเนี่ยวันนี้วันแรงงานแห่งชาติ
นะครับแต่ว่าวันนี้มันมีภาพปรากฏอยู่ที่
ศูนย์วัชการถนนแจ้งวัฒนะนะครับที่พื้นที่อาคารบีนะฮะ
เดี๋ยวท่านไปดูภาพนะครับนี่เห็นไหม อืม
คนเห็นก็แบบโอ้โหเกิดอะไรขึ้น ค่ะ
นี่ไม่ใช่การประท้วงไม่ได้ถูกเลิกจ้างไม่ได้วัดอยู่ดีต้องตกงานอะไรทั้งสิ้นนะครับ
แต่เป็นภาพของ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่ทำงานอยู่ที่ศูนย์ราชการ นะ
สองร้อยสามสิบกว่าคนนะครับซึ่งบริษัทต้นสังกัดของเขา
หมดสัญญาจ้าง กับทางศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะพอดี หมดเมื่อ สามสิบ เมษายน
วันนี้เขานัดให้มารับเงินเกี่ยวกับเงินชดเชยเงินสะสมเงินค่าแรงอะไรกัน
นี่นะฮะรับวันแรงงานแห่งชาติเลยฮะหลายคนเนี่ยโชคดีก็คือ
บริษัทที่เขาได้สัญญาใหม่แล้วก็มาดูแลเรื่องความปลอดภัยให้กับพื้นที่ศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะเนี่ย
เขารับสมัครต่อแล้วผ่านคุณสมบัติอะไรก็เขาก็ได้งานต่อเลย ค่ะ
แต่คนที่ยังไม่ได้งานก็มีอีกหลายคน รอปภ.
ก็เหมือนกับแม่บ้านใช่ไหมเดี๋ยวนี้ทั้งเอกชนทั้งราชการเขาก็ใช้วิธีการจ้างบริษัทนอกมาแล้ว
คุณจะได้สัญญากี่ปีอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยฮะบริษัทเนี้ย
หมดสัญญา สามสิบ เมษายนที่ผ่านมานะครับ มีพนักงานรักษาความปลอดภัยของบริษัท สองร้อยสามสิบ กว่าคนนะครับ
ที่วันนี้ ก็มาเนี่ยฮะ ลงทะเบียนมารอรับเกี่ยวกับเรื่องของเงินชดเชยค่าแรงที่ยังเหลือแล้วก็เงินสะสมต่างนะครับ
ที่เขาต้องจ่ายให้กับพนักงาน ทางผู้บริหารของบริษัทรักษาความปลอดภัยแห่งนี้นะครับ
ทางบริษัทให้มาลงทะเบียนเพื่อชี้แจงเรื่องเงินสะสมเงินชดเชยและค่าแรงที่ยังไม่ได้จ่ายที่ยังตกค้างกันอยู่
คนหนึ่งก็จะได้ประมาณสองหมื่นบาทได้ ยืนยันว่าเดี๋ยวจะจ่ายให้ครบทั้งหมดทุกคนนะครับ
เริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่หนึ่งมิถุนายนไม่มีเบี้ยวจ่ายแน่นอน ตลอดการทำธุรกิจที่ผ่านมา
บริษัทนี้เขายืนยันว่าเขาไม่เคยมีประวัติเสียหายเกี่ยวกับการจ่ายค่าแรงพนักงาน หลังหมดสัญญาเนี่ย
บริษัทเขาหมดสัญญาสามสิบเมษายนกับทางศูนย์วัชการเนี่ยนะฮะ พนักงานของเขาสอ่า
สองร้อยสามสิบกว่าคน มีประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์เลือกที่จะ กลับภูมิลำเนาแล้ว
กลับบ้านต่างจังหวัดแล้วไม่อยู่กรุงเทพแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้
ที่เขาก็สมัครกับบริษัทใหม่ที่ได้สัญญาแทนบริษัทนี้ที่ประมูลได้นะฮะ
อ่าก็หลายคนก็ได้งานต่อยืนยันว่าไม่ใช่การเลิกจ้างนะครับ
แต่คือการหมดสัญญาจ้าง
ดู สลิปที่เอามาให้วันนี้
แล้วหลังจากหมดสัญญาว่าจ้างที่นี่แล้ว
ก็มีทั้งกลับบ้าน ใช่ค่ะ บางคนก็กลับบ้าน สมัครใจ
ค่ะ แล้วแล้วบางคนก็อยู่กับบริษัทใหม่ดูต่อไป
เพราะว่าบางคนก็เคยทำงานกับบริษัทใหม่นี้แล้ว
ยังมีพนักงานรักษาความปลอดภัยคนหนึ่งที่เราได้คุยด้วยนะฮะ
ชื่อว่านายวีระคัมมีอายุห้าสิบสองปีเนี่ย
เขาบอกว่าเนี่ยเขาก็บริษัทเก่าเขาหมดสัญญา
แต่ตอนนี้เขาเป็นหนึ่งในผู้ที่ได้ทำสัญญา
แล้วก็สมัครเข้ากับบริษัทใหม่เรียบร้อยแล้ว

เพราะว่าบริษัทเก่าเขาหมดสัญญาสามสิบเมษายน
บริษัทใหม่ก็เริ่มเลยหนึ่งพฤษภาคมนะครับ
เขาเองเขาก็เลือกที่จะสมัครกับบริษัทใหม่
ได้สัญญากับทางศูนย์ราชการเพราะว่าไม่อยากไปหางานใหม่
สภาพเศรษฐกิจแบบนี้ก็หางานยาก
แล้วก็ยังไม่อยากกลับบ้านด้วยนะฮะที่ต่างจังหวัด
วันนี้ก็เลยมาลงทะเบียนรับเงินส่วนที่เหลือกับบริษัทเก่า
แล้วก็ทำงานกับบริษัทใหม่นะครับ
พนักงานที่มารวมกันวันนี้นะครับอ่า
ก็เรียบร้อยดีฮะตามภาพที่เห็นนะฮะ
แต่ก็มีบางช่วงที่อาจจะต้องมาจัดระเบียบกันหน่อย
อืมอ่าเพราะว่าตอนแรกเนี่ยคนมาเยอะนะฮะก็คิวเคิลอะไรพวกเนี้ยนะฮะ
เว้นระยะห่างเนี่ยแต่เจ้าหน้าที่เขาให้ดูแลให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็สู้กันต่อไปฮะ นะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกอาชีพค่ะ